มาดูเรื่องใกล้ตัวเรื่องของอาหารการกินเตือนภัยกันหน่อยนะครับคุณผู้ชม
คุณผู้หญิงคนหนึ่งอายุสักประมาณสี่สิบปีค่ะ
เธอไปซื้อป่อเปี๊ยะมาเป็นป่อเปี๊ยะที่เอามาทำทานเองนะคะ
ปรากฏว่าพอทานเข้าไปถึงขั้นว่าเสียชีวิตค่ะ
เหตุการณ์จริงมันเกิดขึ้นสักเมื่อวานนี้
แต่ว่าป่อเปี๊ยะที่เธอซื้อมาเนี่ยซื้อมาตั้งแต่วันศุกร์
เอามาใส่ไว้ในตู้เย็นเมื่อวาน
ก็มาทำทานกับสามีปรากฏว่าทานเข้าไปได้สักพักหนึ่งเนี่ย
โอ้โหเธอเข้าไปในห้องน้ำนะคะทั้งอาเจียนทั้งอุจจาระร่วงคุณ
กลายเป็นว่าเสียชีวิตนี่คือสภาพตอนที่สามีรู้ว่า
ภรรยาเนี่ยสิ้นใจแล้วนะคะตอนที่กู้ภัยไปถึงเนี่ย
ตอนนั้นเธอแค่หมดสตินะยังไม่เสียชีวิต
กู้ภัยพยายามที่จะยื้อชีวิตค่ะแต่พอกู้ภัยหันไปบอกเท่านั้นแหละค่ะ
ว่าไม่น่ารอดสามีนี่ร้องห่มร้องไห้เลยนะคะ
เอาแต่เรียกชื่อภรรยาค่ะผู้ที่เสียชีวิตก็คือ
คุณอรพินบุญเลิศอายุสี่สิบปีนะคะนอนหมดสติอยู่แบบนี้
ช่วยกันปั๊มหัวใจแล้วก็สัญญาณชีพไม่กลับคืนมาค่ะ
ส่วนฝ่ายสามีชื่อว่าคุณทวิทย์เมธายุสี่สิบสองปี
ทีนี้ตอนที่คุณทวิทย์เริ่มได้สติแล้วนะ
คือคุณทวิตเองเนี่ยก็แย่เหมือนกันแย่ในที่นี้คือสภาพจิตใจนะคะ
ตอนที่เริ่มได้สติแล้วเนี่ยนักข่าวของเราก็ไปคุย
คุณเห็นไหมเนี่ยป่อเปี๊ยะเนี่ยคือซื้อมาแบบซื้อมาแบบสำเร็จรูปแล้ว
เอามาทอดทานเองซื้อมาตั้งแต่วันศุกร์นะ
แต่ว่าทำทานเองเนี่ยคือวันอาทิตย์ที่ผ่านมาไง
แช่ตู้เย็นไว้หลายวันเหมือนกันสามสี่วัน
ทีนี้ตอนที่คุณทวิตสามีเนี่ยเขาได้สติแล้ว
จิตใจเริ่มดีขึ้นเล่าทั้งน้ำตาบอกว่า
อยู่กับภรรยาที่บ้านหลังนี้เนี่ยเพียงสองคนไม่มีบุตรด้วยกัน
ก่อนเกิดเหตุตัวเขาและภรรยาเนี่ยนั่งทานข้าวทานจนอิ่มนะคะ
จากนั้นภรรยาไปนำป่อเปี๊ยะดิบที่ซื้อมา
จากตลาดเมื่อวันศุกร์ออกมาจากตู้เย็น
แล้วก็มาทอดรับประทานกันที่หน้าทีวี
ตัวคุณทวิทย์เองฝั่งสามีเนี่ยพอทานไปได้สักพักหนึ่งเนี่ย

ส่วนภรรยาเนี่ยนั่งดูทีวีไม่นานนักค่ะ
คุณทวิทย์บอกว่าภรรยาลุกขึ้นไปเข้าห้องน้ำ

จนเวลาผ่านไปกว่าชั่วโมงเฮ้ยนานผิดปกติฮะ

ตัดสินใจไปเคาะประตูห้องน้ำเรียก

ก็เลยตัดสินใจพังประตูเข้าไป
พบว่าภรรยานั่งอยู่บนชะโครก

มีอาเจียนแล้วก็เศษอาหารจำนวนมาก
ออกมาจากทั้งปากทั้งจมูก
เขาตัดสินใจรีบอุ้มภรรยามาที่ห้องน้ำนะคะ

แต่ตอนนั้นไม่มีปฏิกิริยาตอบสนอง

รีบโทรที่สายด่วนการแพทย์ฉุกเฉินนะคะ
แต่ว่าสุดท้ายก็ไม่สามารถยื้อชีวิตภรรยาเอาไว้ได้นะคะ

น่าจะเสียชีวิตก่อนที่จะไปถึงโรงพยาบาลนะคะ
จุดเกิดเหตุก็คือบริเวณบ้านทาวน์ฮาวส์สองชั้น
ที่บางพลีสมุทรปราการค่ะ